คุณผู้ชมฮะไปตรวจสอบที่จังหวัดนนทบุรีกันหน่อยนะครับ
ทางผู้ว่าราชการจังหวัดนะฮะได้มีการลงนามประกาศคำสั่ง
ปิดสถานประกอบการที่จำหน่ายอาหารและเครื่องดื่ม
ตั้งแต่หลังเที่ยงคืนถึงตีห้านะครับ
ทำให้มีการแชร์กันว่าเป็นการประกาศเคอร์ฟิลล์ของจังหวัดนนทบุรี
เพราะเมื่อวานบางส่วนพาดหัวออกมาเลยว่านนทบุรีประกาศเคอร์ฟิลล์แล้ว
ประชาชนคนนนท์นะฮะก็ตกอกตกใจเอ๊ะเราจะไม่สามารถออกจากบ้านได้หรือเปล่า
หรือว่ามีการควบคุมช่วงเวลาที่ท่านต้องอยู่ภายในเคหสถานหรือเปล่า
มีการสอบถามกันเยอะเลยสับสนกันเยอะสำหรับชาวนนทบุรีเป็นอย่างมากนะครับ
ทีนี้ศูนย์ข้อมูลโควิด สิบเก้า นนทบุรีก็มีการโพสต์ชี้แจงออกมานะครับ
บอกว่าคำสั่งนี้ไม่ได้เป็นการประกาศเคอร์ฟิวสำหรับการใช้ชีวิตหรือการออกนอกเคหสถานแต่อย่างใด
แต่เป็นประกาศที่กำหนดเงื่อนไขสำหรับสถานประกอบการร้านอาหารเครื่องดื่ม
ให้ปฏิบัติตามเท่านั้นคือเหมือนว่าเอาง่ายพูดง่ายคือเคอร์ฟิลล์ร้านต่าง
ตั้งแต่เที่ยงคืนถึงตีห้า ห้ามเปิดแล้ว อะไรประมาณนี้
แต่ไม่ได้เป็นการเคอร์ฟิลล์การใช้ชีวิตของประชาชน
เพราะเมื่อวานมีการแชร์ต่อไปบอกโอ้โหนี่เราจะออกจากบ้านไม่ได้แล้ว
ตอนเที่ยงคืนถึงตีห้าหรือว่าใครจะไปทำงานแต่เช้ามืด
จะต้องทำยังไงล่ะออกจากบ้านได้ไหมต้องขอใบอนุญาตอะไรหรือเปล่านะฮะ
ก็ชี้แจงให้คุณผู้ชมได้เข้าใจกันนะครับ